ที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่กันหน่อย
คุณผู้ชมคือใครที่เคยไปอ่าวลึก
จะรู้ว่าตรงนั้นเป็นตลาด

ร้านข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยเรียงติดกันเลยนะคะ

กลุ่มผู้ชายสักประมาณหกเจ็ดคนเมา

แล้วกระสุนสี่นัดเนี่ยมันไปทะลุรถตู้
ของนักฟุตบอลทีมเยาวชนที่เขามาจากสุราช
แข่งที่กระบี่แล้วกำลังจะเดินทางกลับ

อยากให้ดูบรรยากาศตอนที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
ดูสภาพรถนะมานั่งกินข้าว
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มานั่งกินข้าวสามสี่รู

นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม

แล้วปรากฏว่าร้านข้างค่ะ
ผู้ชายสักประมาณหกเจ็ดคนค่ะจู่

ยิงไปหลายสิบนัดเลยค่ะแล้วมีสี่นัดนะ

ในรถตู้น้องนักฟุตบอลทีมเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ลงมาจากรถตู้คันนั้นทุกคนเลย
ลงมากินข้าวต้ม ไม่ได้อยู่บนรถเลย

ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนบอกไม่หิว

เพราะไปสำรวจตรวจสอบแล้วนะคะ
กระสุนสี่นัดเนี่ยมันทะลุเข้าไปในรถตู้
คุณจันจิราวัญญาเจ้าของรถเล่าบอกว่า
พาทีมฟุตบอลรุ่นอายุสิบสี่ปี
จากจังหวัดสุราชธานีมาแข่งที่กระบี่แล้วก็หลังแข่งเสร็จเนี่ยนะคะ
แวะทานข้าวต้มมาทั้งหมดสามคัน
คันละสิบคนก็ทั้งหมดสามสิบคน
เป็นผู้ใหญ่สิบห้าคนเด็กเนี่ยสิบห้าคน
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วมานั่งทานข้าวต้ม
แล้วมาเจอเหตุแบบนี้เป็นเราเราก็ระทึกไหม

ขวัญภาวะไปตามตามกันเลยค่ะทุกคนเนี่ยตกใจเลยนะคะ

มองไปมองมาใครมาจุดประทัดตอนนี้
ไม่ใช่นะคะมันคือเสียงลูกปืนค่ะนะฮะ
อีกคนหนึ่งคุณพัทรยศยาจันช่วงนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ดูแลทีมฟุตบอลเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุรีบเอามือถือมาไลฟ์สดเฟซบุ๊กเลย
ถ่ายคลิปไว้เพราะต้องการจะเอาคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ตอนที่ถ่ายเนี่ยนะคะชายคนคนยิงอะคนก่อเหตุอะ
ยังหันมามองหน้าคล้ายกับจะชักปืนออกมายิงใส่
รับว่าโกรธมากยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดเนี่ยพอถอของกระบี่เนี่ยมาตรวจสอบแบบนี้นะ
แล้วคนเสื้อเหลืองที่ก่อเหตุบอกว่าเห็นผู้หญิงยกมือถือขึ้นมาไลฟ์

ใช่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปถามพยานในจุดเกิดเหตุนะครับ
พยานในจุดเกิดเหตุให้กันกับตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้ชายกลุ่มนั้นนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุอะ
กลับมาจากการเล่นพนันไก่ชน มานั่งกินข้าวต้มกัน
แล้วมีการดื่มเหล้ากันเนี่ยนับดูสิคะว่าสักประมาณกี่คน
หกถึงเจ็ด คน นั่งกินกันกินเหล้าด้วยไง ครับ
เริ่มมีปากเสียงกันเพราะไม่พอใจที่เล่นพนันไก่ชนแพ้มา
กระทั่งชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยโมโหชักปืนออกมา
แล้วยิงขึ้นฟ้าไปหลายนัดกระสุนบางส่วนก็เลยไปถูกรถตู้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้เกาะเหตุแล้วนะคะ
ชื่อว่านายธนพลจันส่งแสงอายุสี่สิบปี
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมผู้ชายคนนี้หน้าจอคนนี้แหละค่ะ
ที่เป็นคนก่อเหตุยิงไปนะคะ
อะนักเลงไก่ชนเมากร่างยิงปืนใส่รถ
เพราะฉะนั้นแล้วออกหมายจับต้องจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะครับ